เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่เนี่ยมีให้ทานทุกที่ทุกภาคทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่ว่าร้านที่จะพาไปอยู่ที่จังหวัดสงขรา
เขาบอกว่าข้าวมันไก่ที่นี่เนี่ยคู่ความอร่อยกับเมืองสงขลามานานกว่าห้าสิบปี
อร่อยเด็ดถึงขนาดที่ว่านายกรัฐมนตรีถึงสามท่านไปชิมไปทานมาแล้ว
การันตีเลยนะ การันตีขนาดนี้เลยนะคะสำหรับร้านข้าวมันไก่
ตอนนี้มีทั้งหมดสองเจ้าก็คือร้านพี่น้องกับร้านข้าวมันไก่ทุ่งลุงเจ้าเก่า
คือทั้งสองร้านก็มีเอกลักษณ์ความอร่อยกันคนละแบบ
มีลูกค้าเจ้าประจำของแต่ละร้านด้วยซึ่งทั้งสองร้านไม่ได้เป็นญาติกันนะ
แต่เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ด้วยกันมานานมากนะคะ
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวมันไก่ร้านพี่น้องก่อน
ร้านพี่น้องมียอดขายวันธรรมดาเนี่ยนะห้าหมื่นบาท
วันหยุดนะ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
คนเยอะเยอะมากจริงแปลว่าต้องอร่อยเด็ดจริงนะคะ
เฮียศูนย์อาชิระเสนาเจ้าของร้านเล่าให้เราฟังบอกว่า
ร้านนี้เนี่ยนะคะความเด็ดขาดอยู่ที่ไหนรู้ไหมคุณ
อะไรฮะ โอ้เหรอ เนื้อไก่ ข้าวที่นุ่มหอมและน้ำจิ้มรสเด็ดนั่นเอง
ที่ร้านเนี่ยค่ะจะใช้ไก่บ้านที่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะ
พอโตได้ขนาดพอดีก็นำมาขุนด้วยการเลี้ยงแบบไก่ไข่อีกสี่สิบห้าวัน
เพื่อที่อะไรให้เนื้อมันนุ่ม
ใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยงไก่เลยคุณ
แล้วก็นำมาปรุงเป็นไก่ต้นตำรับของร้านพี่น้อง
ทุกเช้านะคะจะมีเกษตรกรนำไก่จากจังหวัดพัทธลุงมาส่งวันละหนึ่งร้อยตัว
เป็นร้อยตัว วันละเป็นร้อยตัวเลยนะคะส่วนน้ำจิ้มก็เป็นสูตรของที่ร้านเองเลย
และสุดท้ายค่ะก็คือข้าวเนี่ยมันต้องอร่อยด้วยใช่ไหม
วิธีการหุงข้าวมันไก่ก็คือจะใช้ข้าวสารอย่างดี
หุงด้วยน้ำซุปจากซี่โครงกระดูกไก่แล้วก็นำมาคลุกด้วยกระเทียมเจียวแค่นี้ค่ะ
กรรมวิธีแล้วนะคะใครไปเที่ยวจังหวัดสงขลาก็อย่าลืมแวะเวียนไปทานข้าวมันไก่ระดับตำนานร้านนี้ได้เลย
ตามภาพแล้วผมอยากแนะนำว่าไปกันเยอะแล้วก็สั่งเป็นไก่สับมาสักจานหนึ่ง
เสร็จปั๊บคุณอย่าลืมสั่งเกาเหลามาด้วยผมเห็นในภาพมีเกาเหลาด้วยแสดงว่าเกาเหลาที่นั่นอร่อย
ทานแล้วก็สั่งข้าวมันมาเลยจะได้ทานแบบว่าแบ่งกันทานแบ่งกันทานไง
ใช่ไปกันหลายคนนะยิ่งเยอะยิ่งอร่อย จริงทานคนเดียวก็อร่อยแล้ว ใช่แล้ว
แต่ว่าไปหลายคนเราจะได้ให้เพื่อนจ่าย มันดีอย่างนี้ แชร์กันสิปะโถ